ไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อยนะคะหลานสาวของว่าที่ผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์
น้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะตามหาสุนัขตัวโปรดของเธอ
พันธุ์ไซบีเรียนชื่อว่าเจ้ากล้วยเชื่อม ครับ
กล้วยเชื่อมเนี่ยมีคนร้ายขโมยไปนะคะสุดท้ายนี่นี่นี่นี่
ต้นเรื่องก่อนนะคะแต่สุดท้ายได้คืนคุณได้คืนวิธีการไหนน่าสนใจมาก
เนี่ยดูนะมันน่าเอ็นดูค่ะกล้วยเชื่อม นะคะ ดูเชื่องๆด้วยใช่นะคะ กล้วย เชื่อม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เธอโพสต์เฟซบุ๊กแล้วเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยนี่คือตอนที่ได้คืนนะถึงกับหลั่งน้ำตาคุณ
คุณนึกออกไหมคือเป็นของที่มีค่าดีต่อใจเวลามันหายไปเนี่ย
คือเราก็ใจหายนะแต่พอได้คืนแล้วถึงกลับหลั่งน้ำตา
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นวินาทีที่คนที่เขาไปรับหมามาเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าหมาไปอยู่ที่เขาได้ไง
คนที่หมาอยู่กับเขาเนี่ยเอาหมามาคืนหลานสาวว่าที่ผู้ว่าจังหวัดเพชรชบูรณ์
ชื่อว่าคุณภัยบูลน้อยคำมีอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อว่าคุณกุ้งค่ะตัดสินใจเอาเจ้ากล้วยเชื่อมเป็นหมาที่ดีต่อใจ
ต่อของคุณชัชนีเนี่ยนะคะมาคืนคุณชัชนีคงเมืองเป็นหลานสาวของคุณกฤษ คงเมือง
ว่าที่ผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเธอไปโพสต์เฟซบุ๊ก
สุดท้ายแล้วนะคะนัดเอามาคืนกันที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
นาเฉลียงอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
กล้วยเชื่อมเนี่ยมันหายออกไปจากบ้านเธอตัดสินใจค่ะ
ประกาศลงโซเชียลพร้อมกับตั้งรางวัลบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเจอแล้วแจ้งเบาะแส
นำไปสู่การได้เจ้ากล้วยเชื่อมกลับมาเนี่ยนะ
จะให้เงินรางวัลห้าพันบาทต่อมายี่สิบแปดกรกฎาคม
คุณภัยบูลเจ้าของร้านอาหารคุณกุ้งอยู่ที่อำเภอบึงสามพัน
ติดต่อมาที่คุณชัชนีบอกว่ามีวัยรุ่นนะเอาหมาตัวนี้สุนัขพันธ์ไซบีเรียนมาให้ที่ร้าน
วัยรุ่นบอกว่าญาติเนี่ยให้หมาตัวนี้มาแต่ เอาไปเลี้ยงที่หอพักไม่ได้
ก็เลยต้องการจะขายต่อให้กับเจ้าของร้านอาหารคุณกุ้งก็คือคุณภัยบูล
แต่คุณภัยบูลบอกว่ารับไม่ได้หรอกไม่มีเงินซื้อหรอก
ทีนี้เด็กกลุ่มนี้ก็เลยต่อรองแบบว่าเอาแบบนี้ก็ได้
ถ้าคุณลุงไม่มีเงินที่จะรับซื้อเจ้ากล้วยเชื่อมเอาแบบนี้ไหม
แลกกันมื้ออาหารหนึ่งมื้อมูลค่า สองพัน บาท
คุณภัยบูลก็เลยตกลงตัดสินใจเพราะเห็นว่าคือเจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ยมันเชื่องนะคะ
ลักษณะดีตัวสะอาดขนสวยก็เลยตกลงแลกกันนะคะ
กับอาหารหนึ่งมื้อแต่ทีนี้เนี่ยมันเริ่มสงสัยแล้ว
เพราะเรื่องราวเนี่ยมันดูแปลกแล้วเผอิญภรรยาของคุณภัยบูลเนี่ย
ไปเห็นในเฟซบุ๊คที่มีการประกาศตามหาหมาหาย แล้วดูจากลักษณะรูปพรรณสันฐาน
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยจากโพสต์นี้แหละค่ะ
มันไปคล้ายกับเจ้ากล้วยเชื่อมที่รับมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่บอกว่าต่อรองแลกกับมื้ออาหาร

เพราะนี่ค่ะเขานัดรับกันรับเจ้ากล้วยเชื่อมคืนไปนะคะ
เจ้าของเนี่ยก็คือคุณชัชนีเนี่ยนะคะต้องขับรถมาสักประมาณร้อยกิโลเมตร
เพื่อมารับสุนัขตัวโปรดกลับคืนไปนะคะ
เจ้าของหมาคุณชัชนีบอกว่าดีใจมากที่ได้เจ้ากล้วยเชื่อมคืน
ส่วนเรื่องของคดีความก็จะให้ตำรวจไปติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ ตอนนี้ยังเปิดโอกาสยังใจดีให้กับคนที่ขโมยเจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ยมาขอโทษ
ก่อนที่ตำรวจจะตามตัวเจอซึ่งไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ขอเจรจาใดๆทั้งสิ้นให้ติดต่อมาเองนะ
แต่ถ้าไม่มาเขาแจ้งความนะ เขาถือว่าคุณขโมยหมาเข้าไป นะครับ ใช่ ค่ะ